กลับมาติดตามเรื่องราวในโลกโซเชียลนะครับ

ของคนที่ทำงานมานานนะครับ

ตอนนี้หลายท่านก็ถือโอกาสได้พักผ่อนแล้วนะครับ
แล้วก็หลายท่านมีลูกหลานคอยดูแล

คนท่านก็เหงานะคะแต่ว่าก็

เป็นภาพภาพหนึ่งที่โลกโซเชียลเขานำไปเผยแพร่นะครับ
เพราะว่ามีครูผู้เกษียณอายุราชการ
ทำงานในวันสุดท้ายของโรงเรียน
นี่แหละครับนั่งคุกเข่าพนมมือ

หลังจากที่ท่านทำงานเป็นวันสุดท้าย

มีกระแสผู้เข้ามาแห่ชื่นชม
โดยคุณครูก็เปิดใจว่ารู้สึกผูกพัน

มาถึง สามสิบเก้า ปีแล้วคุณ
หน้าที่ของครูหน้าที่ของเรือจ้าง

ไปกี่ร้อยกี่พันคนแล้วคุณนะครับ

เป็นภาพของคุณครูที่ชื่อว่า

หรือว่าครูจุ้ยวัยหกสิบเอ็ดปีนะครับ

เพื่อขออโหสิกรรมเป็นครั้งสุดท้าย
มีกระแสผู้เข้ามาแห่ชื่นชม
และแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากครับ

เดินทางไปพบคุณครูภัยทูล
และคุณครูก็ได้เปิดใจให้กับทีมข่าวฟัง
เล่าประวัติชีวิตให้ฟังบอกว่า
บรรจุครูในแผนกช่างยนต์
เกษียณอายุราชการรวมระยะเวลาสอนสามสิบเก้าปี
อยู่โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีที่เดียวนะครับ
มีความผูกพันกับโรงเรียนเป็นอย่างมาก
แล้วก็ถือว่าโรงเรียนเป็นเหมือนผู้มีพระคุณในชีวิต
อีกทั้งตลอดชีวิตรับราชการ
น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาโดยตลอด
ว่าต้องเป็นราชการที่ดีของพระองค์นะครับ
ฟังเสียงเปิดใจของคุณครูท่านนี้กันหน่อยครับ

ผ่านชีวิตมา สามสิบเก้า ปี
ก็เช้ามาก็มาโรงเรียนแห่งนี้

เจอเพื่อนคุณครูเจอลูกศิษย์เจอเด็กนะฮะ
เด็กให้เป็นคนดีมานักต่อนักแล้วนะครับ
ครูภัยทูลยังกล่าวฝากทิ้งท้ายบอกว่า
เป็นครูต้องรักชาติศาสตร์กษัตริย์และรัฐธรรมนูล
ตั้งใจสั่งสอนสิทธิ์ด้วยความตั้งใจ
และทุกคนควรสำนึกถึงบุญคุณของระบบราชการไทย
ที่ทำให้ดูแลครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ

ให้คุณครูไม่เหงาด้วยในช่วงของวัยเกษียณอายุราชการนะครับ